กลับเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมตวง อนันตชัยสมาชิก
รับหลักการของร่างสิบสามฉบับเนี่ย ด้วยถ้อยคำ
ของประชาชน ผมเล่าท่านประธานฟังก่อนว่า
ผมไปโครงการสวห่วงใยโควิดโดยท่านสิงห์ศึกเนี่ย
ท่านรองสิงห์ศึกเป็นหัวหน้าคณะ ไปแจกหน้ากากอนามัย
ไปให้กำลังใจชาวบ้าน ชาวบ้านเขามีคำถามว่า
ถ้าการแก้ไขรัฐมนูญฉบับนี้ เป้าหมายสุดท้ายของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
คือประชาชนได้ประโยชน์ หากเป็นเป้าหมายที่ประชาชนจะได้ประโยชน์
หากเป็นสิ่งที่ประชาชนคิดว่ามันเป็นปัญหาและเป็นความต้องการของประชาชนไซ
คำถามชาวบ้านเป็นคำถามที่ผม จะกราบเรียนต่อท่านประธานเป็นหัวใจหลัก
ที่ผมจะอภิปรายต่อไปนี้ ประชาชนเอ่ยชื่อก็ได้
แต่เป็นจังหวัดไม่ต้องระบุพื้นที่ ลุงมีถามผมว่าท่านสว
ทำไมรัฐสภาเนี่ย หรือสสสวเนี่ย
ไม่เรียงลำดับปัญหาความสำคัญของบ้านเมือง โดยพิจารณาจากปัญหาที่เราเผชิญวิกฤตตอนนี้
คือวิกฤตเศรษฐกิจสังคมที่เผชิญกับโควิด
ทำไมเราเอารัฐธรรมนูลเป็นตัวตั้งลำดับต้น ผมเจอคำถามชาวบ้านแบบนี้
ผมก็ไปไม่เป็นนะท่านประธาน ผมพยายามเรียบเรียงที่จะมากราบเรียนต่อท่านประธาน
เขาบอกว่า ถ้ารัฐสภาเป็นความต้องการของประชาชนเวลานี้
คนตกงาน คนไม่มีอาชีพ คนไม่มีงานทำ
กลไกของรัฐสภาจะต้องเป็นคนที่จะช่วยแก้ปัญหา ผมยกตัวอย่างเมื่อคืนเนี่ย
เป็นที่น่าอาณาจที่ที่ดินแดงที่แฟลต์ดินแดงเจ็ดคน
ติดโควิดไม่มีคนไปรับต้องมีคนเอาเต็นท์ไปให้นอนข้างล่าง
ประเด็นอย่างนี้เป็นประเด็นที่ชาวบ้านถามมาแบบซื่อ
แต่มันมีนัยยะสำคัญที่จะสะท้อนต่อสภาว่า ทำไม ไม่แก้ปัญหาวิกฤตของประเทศ
ที่ไม่มีคำตอบได้ก่อนที่จะแก้รัฐธรรมนูญ
แปลว่าชาวบ้านไม่ได้บอกว่าจะต้องมาแก้รัฐธรรมนูญ ประการที่สองที่จะกราบเรียน
ท่านประธานก็คือ ข้อคิดเห็นของผมเนี่ย
ถ้าเราอ้างว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นประชาธิปไตยนี่ แก้แล้ว
มันจะทำให้การแก้ไขปัญหาโควิดนั้นได้ดีมีประสิทธิภาพ
เป็นประชาธิปไตยนี่แหละมันจะทำให้การแก้ไขโควิดได้ดีมีประสิทธิภาพ
ยุโรปอังกฤษเยอรมันปิดแล้วปิดอีกคือประชาธิปไตย
ขยับมาที่เอเชียท่านประธาน ประเทศที่อยู่ในเอเชียของเรา
ประเทศญี่ปุ่นเอ่ยชื่อเลย รัฐธรรมนูญของญี่ปุ่นเขียนโดยสหรัฐอเมริกา
นายพลแม็กอาเธอร์หลังสงครามโลก ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้
ญี่ปุ่นไม่เคยแก้ไขรัฐมนูลแต่เป็นมหาอำนาจ
และแก้ไขปัญหาโควิดได้ แก้วิกฤตของประเทศของเขาได้
ต่อความเห็นของผมต่อร่างสิบสามฉบับ
ผมมีความเห็นจากที่ฟังจากประชาชน
และข้อเสนอของผมต่อสภาดังต่อไปนี้ท่านประธาน
ประการแรกเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับกรอบแนวคิด
ในการว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในขณะที่ประเทศกำลังกำลังเผชิญ
ภาวะวิกฤตที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แต่ผมเคารพในบางประเด็น
ที่ท่านสมาชิกรัฐสภาได้เสนอต่อสภา ในการแก้ไข
แต่เป็นประเด็นที่มีคำถาม ที่อยากจะให้ผู้เสนอยตินั้น
ได้ตอบต่อสภามีดังต่อไปนี้
ประการแรก ผมเห็นด้วยกับระบบเลือกตั้งใหม่
ที่เราจะต้องแก้ไข เราต้องยอมรับว่า
เราใช้ระบบเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ ปีหกสิบที่ผ่านมานั้น
มันมีปัญหาท่านประธาน มันมีปัญหาตั้งแต่ชาวบ้าน
ไม่เข้าใจ ชาวบ้านเลือกยากลำบาก
แต่ระบบที่เป็นวิถีชีวิตที่ผมใช้ว่า
มันเหมาะกับจริตสังคมไทย เป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆ
คือระบบบัตรสองใบนี่แหละครับ
ผมกลับเห็นว่านี่คือการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยของไทย
ขึ้นมาถึงจุดที่เป็นตัวของเขา
เป็นสไตล์ของระบอบประชาธิปไตยแบบไทย
ยอมรับครับว่ามันมีปัญหาก็ต้องแก้
อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่ผมเห็นว่า
เมื่อระบบแบ่งสรรปันส่วนที่เราใช้แล้ว

ประการต่อมา ที่ผมเห็นว่า
จำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขก็คือ
มาตราสองร้อยเจ็ดสิบที่มีคนกล่าวถึงไป เมื่อเช้า
บอกว่าอำนาจหน้าที่อำนาจของสมาชิกวุฒิสภา
ในการติดตามการปฏิรูปประเทศ
ควรที่จะต้องให้เป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐสภา

พวกผมทำงานมานี่สามปี

กลไกในการติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศด้านต่างๆ
กลไกในการรับฟังปัญหาของประชาชน
รับทราบความเดือดร้อนของประชาชน
ที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูลคือมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ นั้น
ควรจะให้สภาผู้แทนรัศดร
ได้มีอำนาจหน้าที่ในการติดตามกำกับ
ท่านสมาชิกหลายท่านพูดถึงเมื่อกี้ผมเห็นด้วย

แต่ในร่างนี้

อำนาจหน้าที่ของรัฐสภา ผู้แทนราษฎร

ทำเป็นเพียงเฉพาะชั่วคราวท่านประธาน

หน้าที่และอำนาจของสมาชิกรัฐสภา
ในการแปรยติตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั้น
มันคือกระบวนการพัฒนาการ
ของการต่อสู้คอรัปชันของประเทศไทย
มันคือการต่อสู้ที่พัฒนาขึ้นมาเขียนเป็นบทบรรยัติรัฐธรรมนูล
ที่ไม่สามารถจะแปรยติเอาไปกองไว้แล้วทำโครงการ
จนกระทั่งว่าทุกคนไม่ทำ

มีช่องทางทำจนได้ท่านประธาน

ของรัฐธรรมนูลปีหกสิบนั้นดีอยู่แล้ว

มีกลไกที่สามารถควบคุมกำกับได้อยู่แล้ว
ไม่ควรจะไปแตะต้องเขา
น้ำซ้ำยังเป็นผนังทองแดงกำแพงแก้ว
กั้นให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
สมาชิกวุฒิสภาในการทำหน้าที่ของตนได้เต็มที่

จากการศึกษาของเราก็ไม่มีปัญหามาตรานี้ ว่าเราจะแปลยติอย่างไร
นั่นประการที่ผมคิดว่าจำเป็นที่จะต้องกราบเรียนต่อท่านประธานเพื่อให้สภาได้ลองพิจารณา
เรื่องที่สอง คือเรื่องหน้าที่และอำนาจในการที่จะไปแทรกแซง
กับกลไกราชการการปฏิบัติหน้าที่การรับฟังความเห็นของประชาชนมาทำงานต่อ
ผมเห็นว่าประเด็นตรงนี้ เป็นประเด็นที่รัฐธรรมนูญ ได้เขียนครอบเอาไว้ดีแล้ว
แทบจะเรียกได้ว่าถ้าใครทำงาน แบบนี้มาก่อนไม่มีปัญหาครับ
ถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็ไปแก้มาตราสองร้อยเจ็ดสิบที่ท่านพูดเมื่อกี้
ไปแก้มาตราหนึ่งห้าแปดประกอบกันหนึ่งห้าหกประกอบกันให้มีหน้าที่และอำนาจในการติดตาม
รับข้อเสนอของประชาชนรับปัญหาประชาชน มาให้ส่วนราชการทำได้ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
ประเด็นอย่างนี้คือประเด็นที่ผมจะกราบเรียนกับท่านประธานว่า
มันจากประสบการณ์ที่เราทำงาน มันจากข้อเท็จจริง
มันจากการพัฒนาการของประเทศเราขึ้นมาจนถึงวันนี้

เรื่องหนึ่งที่ผมจำเป็นที่จะต้องอธิบายความ
เนื่องจากว่า มีท่านสมาชิกหลายท่านพูดเรื่องนี้
พูดเพื่อให้พี่น้องประชาชนทางบ้านได้เข้าใจตรงกัน
คือเรื่องหน้าที่และอำนาจของสวตามมาตรา

ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากคนยกร่างรัฐธรรมนูล
แต่มันเกิดขึ้นจากคำถามพ่วงที่ประชาชนมีประชามติให้ทำ

เขียนระบุเอาไว้ว่าอย่าใช้นาน
ให้ใช้ตอนเริ่มต้น ในการกอบกู้ฟื้นฟูประเทศ
ท่านทั้งหลายท่านจะเข้าใจปรัชญาของสองร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ย

ก่อนที่จะเกิดรัฐมนูลปีหก

คนร่างเขาก็มองว่าถ้าตั้งไม่ได้จะทำยังไง
ถ้าเราเข้าใจประวัติศาสตร์ลำดับที่มา
เราจะรู้ว่าเขียนเอาไว้เฉพาะชั่วคราว

แล้วผมจำเป็นจะต้องพูดย้ำซ้ำเติม

สมาชิกวุฒิสภาที่ออกแบบไว้ใน สองร้อยเจ็ดสิบสอง เลือกนายกรัฐมนตรีนั้น
ไม่ได้ออกแบบมาให้มีอำนาจ
เพราะคนจะมาเป็นผู้บริหารประเทศ
ที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้นั้น
จะต้องมีเสียงข้างมากจากสภาผู้แทนรัศดรมาแล้ว
ท่านประธานอยู่สภามานานทราบดี
ถ้าท่านไม่มีเสียงข้างมากจากสภาผู้แทนราษฎรขึ้นมา
ต่อให้ผู้สมาชิกวุฒิสภาเลือกทั้งหมด
ท่านก็ไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินได้
นั่นแปลว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่างหาก
คือคนเลือกนายกรัฐมนตรี
นั่นประการที่หนึ่งในในมาตราสองร้อยเจ็ด
ต่อให้สมาชิกวุฒิสภาในกรณีที่สอง
เลือกนายกรัฐมนตรีโดยที่ไม่ได้เสียงข้างมากเข้ามา

บริหารราชการแผ่นดินไปไม่ได้ครับ
นั่นก็คือเขาให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลในช่วงวิกฤตวันนั้นปีห้าเจ็ดได้
และให้อยู่ชั่วคราว
ผมเรียนท่านประธานว่าท่านไม่แก้เนี่ยอีกสองปีก็ไป
แล้วครับ อีกสองปีก็ไม่ได้มีอำนาจเข้าไปสู่ภาวะปกติ เพราะฉะนั้น ถ้าจะทำ จะต้องย้อนกลับไปดูปรัชญาของมัน
ถ้าจะทำต้องย้อนกลับไปดูว่าสองเจ็ดสองนั้นมาจากประชามติครับ
ผมก็ไม่อยากไปอ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ท่านทั้งหลายผมก็พูดมาครั้งหนึ่งแล้ว
ว่าสิ่งใดก็ตาม ประชามติคือเสียงของประชาชน
ประชามติคือองค์รัฐาธิปัตย์ในการสถาปนารัฐาธิปัตย์ขึ้นมา
เวลาจะแก้ไขเพิ่มเติมเวลาจะทำใหม่
ที่ไม่ได้สอดคล้องกับองค์รัฐาธิปัตย์นั้น
จำเป็นจะต้องทำประชามติเพื่อสอบถามประชาชน
ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ผมฝากเอาไว้ว่า
อย่างน้อยรัฐสภาได้บอกเตือนเอาไว้ว่า
นั้นไม่ใช่ว่าคิดแล้วจะทำเลย
สุดท้าย ผมกราบเรียนต่อท่านประธาน
ถึง ความเป็นนายกรัฐมนตรีในอดีตนั้น
เรื่องที่เรากำลังบอกว่า นายกรัฐมนตรีแบบนี้
เป็นเรื่องพิเศษเพราะมีสวสองร้อยห้าสิบไม่จริงครับ
นายกรัฐมนตรีในอดีตนั้น
ที่ใช้กลไกลักษณะพิเศษ
มีรัฐธรรมนูลทั้งหมดเจ็ดฉบับ
มีสิบเอ็ดคนท่านประธาน
ที่จะใช้กลไกแบบนี้ท่านย้อนกลับไปดู
เวลาผมจะหมดไม่มีเวลาอธิบาย

ประเทศของเราผ่านภาวะวิกฤตแบบนี้มาหลายครั้ง
ประเทศของเราก็หาทางออกเอาไว้
ว่าวันหนึ่ง เราเผชิญภาวะวิกฤตที่ไม่สามารถตั้งได้
แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีได้ในภาวะวิกฤต
แต่งตั้งรัฐบาลได้ในภาวะวิกฤต
จำเป็นที่จะต้องมีกลไกที่ออกแบบเอาไว้อย่างนี้
แต่ออกแบบไว้ชั่วคราวห้ามนาน
เพราะฉะนั้น กระบวนการในการเลือกนายกรัฐมนตรี
ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อย
จึงเป็นกระบวนการในภาวะวิกฤตที่ชั่วคราว

พวกผม สมาชิกวุฒิสภา

ความรักกับประเทศนี้ไม่ต่างจากท่านหรอกครับ

บน ปรัชญาของความเป็นประเทศ
ปัญญาที่ทุกคนมีเท่ากัน
บนเหตุและผลของสมาชิกแต่ละท่าน

อะไรคือประโยชน์ที่ประเทศจะได้รับ

แล้วเขียนไปเป็นรัฐมนูล
แล้วเราจะกลับไปสู่วงจรเดิม
จะกลับไปสู่แบบเดิมอีกหรือ
เป็นประเด็นที่ผมจะกราบเรียนผ่านท่านประธาน

ผมไม่อาจที่จะไปเรียกร้องท่านทั้งหลายแล้วครับ

คือประเด็นที่พวกผมได้พูดคุยและหาลือกันแล้วว่า

หรือท่านตอบคำถามพวกผมได้ก็ตอบมา

มันมีทางออกมันมีแนวทาง

ขอบพระคุณท่านประธานครับ ขอบคุณครับท่านตวงครับ